สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมก็อยู่กับผมวันนี้ชนะและคุณไกรสอนนะครับ
ก็ถือว่าเดินทางผ่านไปแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับ
ของเส้นทางของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการลุยซีเกม
ผลนี้กับโอกาสในการเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ของเราจริงก็ทำแล้วเนี่ยมีโอกาสแล้วก็ได้เปรียบเวียดนามแล้วนะครับในวันนี้
เพราะว่านำก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์แต่สุดท้ายโดนตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง
ก็สถานการณ์ยังเหมือนเดิมคือไทยนั้นยังต้องการประตูเพิ่ม
เพื่อที่จะลุ้นเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้

ใช่ครับรูปเกมใน สี่สิบห้า นาทีแรกก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มัน
ตามที่แฟนบอลนั้นรอติดตามอยู่นะครับ

เราต้องชนะด้วยผลต่างมากกว่าสองประตู

นาทีแรกนำสองศูนย์แหมใจชื้น

เวียดนามก็ตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองนะครับ

ก็ถือว่าเวียดนามวันนี้เล่นได้ตามมาตรฐานของเขานะครับคือ
เข้าบอลเร็วชนหนักส่วนไทยเองวันนี้ก็เล่นดี
ช่วงของการพักครึ่งของคู่นี้คุณวิรวิทย์เจริญเชื้ออยู่ที่สนามนะครับ
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ววีดีโอคอลมาด้วยสวัสดีครับคุณวิรวิทย์ครับ

ครับคุณวิรวิทย์ครับเกมในครึ่งเวลาหลังก็ใกล้ที่จะเริ่มขึ้นแล้ว
กับมุมมองของคุณวิรวิทย์ในครึ่งแรก
ทีมชาติไทยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะมีการปรับเปลี่ยนในครึ่งเวลาหลัง

คิดว่ามีแน่นอนครับในเรื่องของการเปลี่ยนตัวแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
โค้ชนิชิโนะยังตัดสินใจใช้ผู้เล่น สิบเอ็ด คนเดิมนะครับ

เริ่มครึ่งหลังแล้วนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น
ของไทยแล้วก็ของเวียดนามก็ยังคงใช้ผู้เล่นเหมือนกับในครึ่งแรกนะครับ
เวียดนามมีเปลี่ยนแล้วหนึ่งคนก็คือเอากองหน้าลงมาแทนกองหลังนะครับ ครับ
ก็คือพูดง่ายๆครึ่งหลังผมเชื่อว่าทีมชาติไทยต้องบุกเต็มร้อยอย่างแน่นอนครับ
เพื่อที่จะทำประตูให้ได้เพราะว่าเป็นเงื่อนไขเดียวนะครับ
ก็ดูแล้วเวียดนามเขาก็บุกเราเหมือนกันนะเพราะว่าส่งกองหน้าลงมาตั้งแต่ในครึ่งแรก
เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนกองหน้าเอากองหลังออกด้วย
ของไทยเองก็มีตัวทีเด็ดอยู่ที่มานั่งสำรองเหมือนกันในมุมมองคุณวิรวิทย์ครับ ครับ
โอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเอาใครลงสนามดี ถ้าจะเป็นตัวทีเด็ดในครึ่งหลังเนี่ยครับ ครับ
ครับตัวเลือกที่คาดเดาเอาไว้นะครับมีตัวเลือกแรกเนี่ยคือเจริญศักดิ์วงกรครับ
ลงมากระชากลากเลื้อยทางริมเส้นนะครับ มีโอกาสเพราะว่าเจริญศักดิ์เนี่ยตอนนี้ไม่ได้ลงสนาม ครับ
การเปลี่ยนลงมาในครึ่งเวลาหลังเนี่ยอาจจะทำให้เจ้าตัวมีความฟิตแล้วก็มีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสได้มากขึ้น
ตัวเลือกที่สองผมมองว่าอาจจะเป็นรัตนากรใหม่คามินะครับ
ถ้าเกิดว่ารัตนากรเองเนี่ยฟิตสมบูรณ์เพราะเมื่อวานนี้รัตนากรแยกซ้อมกับเพื่อนนะครับ ครับ ครับ
ก็ทำให้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารัตนากรเนี่ยพร้อมหรือเปล่าสำหรับเกมนี้
ส่วนอีกหนึ่งตัวเลือกก็คือลงไปทำประตูเลยก็คือสิทธิโชคพาโสนะครับ
เพราะว่ารูปร่างของสิทธิโชคเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็น่าจะเบียดกับกองหลังเวียดนามได้ค่อนข้างดีครับ
นั่นเป็นองค์ประกอบในเกมที่จะเกิดขึ้นในครึ่งเวลาหลังซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศโดยรอบครับข้างสนามวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับสำหรับแฟนบอลเวียดนามแล้วก็แฟนบอลไทยครับ
ครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศเนี่ยก็ค่อนข้างคึกคักเพราะว่าวันนี้แฟนฟุตบอลเวียดนามจองตั๋ว มาล่วงหน้านะครับไม่มีบัตรขายหน้าสนามแต่ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันเพราะว่าหลายๆที่นั่งเนี่ยยังว่างอยู่นะครับ
คือไม่แน่ใจว่าบัตรในส่วนของกองเชียร์เนี่ยหายไปไหนเหมือนกันครับใน ส่วนกองเชียร์ไทยหลายๆคนที่มารออยู่ที่หน้าสนามนะครับแต่ว่าไม่มีบัตรตั้งใจจะมารอซื้อตั๋วแต่ว่าไม่มีบัตรก็เกือบจะชวดชมเกมไปหลายคนครับก่อนที่ สุดท้ายเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มาจำหน่ายบัตรในช่วงวินาทีสุดท้ายเป็นบัตรในส่วนที่เหลือนะครับก็ทำให้ กองเชียร์ชาวไทยเนี่ยก็ไครับอืมอืมด้เข้ามาในสนามกันเกือบทั้งหมดแต่กองเชียร์เวียดนามวันนี้มากันหลายคนนะครับมากันร่วม สองพัน คนเลยครับมากันเยอะมาก โอ้โหจากบรรยากาศของการถ่ายทอดสดด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศตอนนี้ที่คุณวิร
ให้ดูในพื้นที่ของอัฒจันทร์ของสนามเนี่ยก็ถือว่าคนเยอะจริงๆของไทยเราก็มาเยอะเวียดนามเราก็มาได้เห็นค่อนข้างหนาตาสีสันในสนามเนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจลองเล่าให้ฟังหน่อยไหมฮะ ครับ ครับที่น่าสนใจคุณชนะน่าจะชอบนะครับ ก็คือมีเหล่าบรรดากองเชียร์นะครับที่เป็นกองเชียร์สาวๆเข้ามากันเป็นแถบเลยนะครับเดินเข้ามาแล้วก็เสียดายที่ตอนนี้กองเชียร์กลุ่มนั้นเดินไปแล้วคุณชนะไม่มีโอกาสได้เห็นน่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพกลับไปฝาก ครับ น่าเสียดาย ที่คุณ วิรวิทย์
คุณวิลวิทย์น่าเสียดายตรงที่คุณไม่เดินตามอะครับ
โอ้ผมเดินตามไม่ได้ครับผม ผมผม
หาเขาไม่เจอแล้วเหมือนกันครับ อะ ครับ
ก็พูดถึงช่วงท้ายหน่อยแล้วกันครับกับมุมมองของคุณวิรวิทย์กับเกมที่เห็นไปเมื่อสักครู่แล้วก็ครึ่งหลังก็เริ่มขึ้นแล้วถูกไหม
อีกสักนิดนึงแล้วกันมองว่าเป็นยัง ไงสำหรับคู่นี้ ครับถูกต้องครับ ครับ ผมยังมองว่าทีมชาติไทยเองก็ต้องเจอกับเกมบทของเวียดนามที่ก็ค่อนข้างเหนื่อยเพราะผมเชื่อว่าเวียดนามครึ่งหลังก็ไม่ได้มา
ตั้งรับนะครับเวียดนามเองก็ไม่ได้อยากจะแพ้ไทยและเปิดครึ่งหลังมาเวียดนามก็เป็นฝ่ายบุกโจมตีทีมชาติไทยทันทีเลยในช่วงสามนาทีแรกนะครับ
ทีมชาติไทยเกมนี้ในช่วงที่เหลือถ้าสมมติว่าต้องการชัยชนะต้องการประตูที่สามเนี่ยผมยังมองว่าต้องเฉียบคมกว่านี้ครับ
เพราะว่าหลังจากที่เราได้ประตูที่สองแล้วจังหวะเราค่อนข้างจะหายไปไม่ค่อยมีจังหวะได้ลุ้นประตูเท่าไหร่ครับ
ครับก็ติดตามกันในช่วง สี่สิบห้า นาทีโดยประมาณของเกมในครึ่งหลังนะครับ
เพราะว่าถ้าเวียดนามยิ่งตีเสมอได้เนี่ยงานหนักก็อยู่ที่ไทยหรือว่าเรานำเพียงหนึ่งลูกมันก็ยังเสียวๆอยู่เพราะว่า
ขอบคุณคุณวิรวิทย์นะครับ ครับ สวัสดีครับ อะนั่นก็คือการรายงานสดๆมาเลยนะครับ วิดีโอคอลกันมาจากบริเวณ ครับ ขอบคุณครับ
ข้างสนามของการแข่งขันในวันนี้ระหว่างไทยกับ